เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วก็ขับรถตกข้างทาง
ไฟมันลุกโหมท่วมรถเลยนะฮะ
แต่โชคดีที่มีคนแถวนั้นช่วยผู้ชายคนนี้ออกมาจากรถได้ทัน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

ไปชนอะไรข้างทางนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมถนนตัดใหม่สวนสัตว์ถนนนครราชสีมาปักธงชัยนะฮะ
ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับ
รถที่เกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุเป็นรถเก่งนิสสันสีขาวไม่ทราบทะเบียน
ตกข้างทางฝั่งขาเข้าอำเภอโชคชัย
แล้วไฟลุกไหม้ท่วมทั้งคันเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำสกัด
ส่วนคนขับเป็นชายถูกพลเมืองดีช่วยออกมาได้ทันนะ
อยู่ในสภาพศีรษะแตกเลือดอาบใบหน้า
พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วฮะก็ยอมรับบอกว่าเมา

เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไม่พบเอกสารใด
ก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ ครับมาจริงครับเมาครับ หน้าอันนี้หน้ามาจากไหน เดี๋ยวหน้าตั้งสตินิดนึงครับเพราะว่ามัน เออไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเมาว่าครับเมาเมาครับ
จริงๆครับ แต่ไม่รู้ว่าขับมาจากไหน แต่รู้ว่าเมา ยังยิ้มได้

คือจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ

ใช่แต่ดูสภาพเนื้อตัวหน้าตาสิคะ

แต่ก็ยกมือไหว้ทุกคนเลยนะครับ
โดยนายประนอมชุมกระโทกนักบริหารหกหัวหน้างานภูมิทัศน์
ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์นครราชศรีมานะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ชายคนดังกล่าว ขับรถเข้าไปในสวนสัตว์
ในลักษณะรถสายไปสายมา
แล้วก็ไม่ยอมจอดตามจุดที่จัดให้จอดรถ
นายประนอมก็กลัวนะคุณนะ
คือพลเมืองดีเนี่ยเขาก็กลัว ว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย
เดี๋ยวจะไปชนรถคันอื่นหรือเปล่า
จะมาเกิดอุบัติเหตุกับคนที่มาเที่ยวสวนสัตว์หรือเปล่า
ทีนี้ครับหัวหน้างานภูมิทัศน์หรือว่านายประนอม

ตัดสินใจขับรถตามรถของพี่คนนี้เข้าไปนะฮะ
แล้วก็สั่งให้ไปจอดด้านหน้าสวนสัตว์
คุณประนอมถามพี่คนขับคนนี้
ก็ถามอะไรก็ตอบไม่รู้เรื่องเลยคุยไม่รู้เรื่อง
ก็คาดแล้วล่ะว่าพี่เขาเมา นะครับ เมา
ทีนี้ครับพี่คนที่เมาก็ขับรถออกไปจากสวนสัตว

อันนี้ก็เป็นช่วงแรกที่สวนสัตว์เหตุการณ์ที่สวนสัตว์

พลเมืองดีคนนี้ฮะนางสาวบุญเรือนโคนา
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าขับรถมากับแฟนของเธอ
เห็นรถคันนี้ออกมาจากสวนสัตว์

ข้างทางฝั่งตรงกันข้ามจนเกิดไฟลุกไหม้
เพราะดีพลเมืองดีลงไปช่วยออกมาจากรถได้ทัน
วุดหวิดเกือบถูกไฟคลอกคารถ

เป็นคันไหนแน่นะเพราะรถของพี่บุญเรือนเขาแค่เห็น
ใช่ไหมแล้วตกข้างทางแล้วก็มีพลเมืองดีมาช่วย

ค่ะเอาเป็นว่าขับรถขับราก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ